ช่วงนี้มาชวนคุณผู้ชมเรียนภาษาไทย

คำว่ากรุณาส่งกับกรุณารับเหมือนกันไหม

ในชื่อของที่อยู่ผู้รับ

แต่ถูกแก้เป็นถูกแก้เป็นกรุณารับ

ว่าให้รับของชิ้นนี้ไปด้วย แต่แต่

อย่างที่บอกว่าพูดกับใคร

แต่ถ้าจะพูดกับคนที่จะเอาพัสดุชิ้นนี้ไปส่ง

เอามาดูมาดูมาดูให้คุณผู้ชมไปดูนะ
ในเพจเฟซบุ๊คที่เป็นชื่อว่า

มีคนต้องการจะไปส่งเอกสารให้กับลูกค้า

ด้านมุมบนมันคือที่อยู่ผู้ส่งใช่ไหม

กรุณาส่งในจุดที่เป็นที่อยู่ของผู้รับ

เอกชนแก้เป็นกรุณารับ

คนที่เอาของไปส่งให้คุณจะเข้าใจผิดว่า
ที่อยู่ตรงนี้เป็นที่อยู่ของผู้ทรง
เดี๋ยวส่งผิดทำให้เอาเอกสารไปส่ง

มันทำให้รู้สึกว่าภาษาไทยมันเข้าใจผิดได้

นี่ฮะเห็นไหมเขียนขีดค่าว่ากรุณาส่งเป็นกรุณารับ

มันมีการมาโต้เถียงกันประเด็นนี้คือแบบ
มันไม่ได้เพิ่งจะมีการเขียนกรุณาส่งนี่นะ

ทีมข่าวเราไปสัมภาษณ์คุณครูลิลลี่แน่นอน

ที่เราตามหลักสื่อสารที่ร่ำเรียนกันมา
ต้องเขียนว่ากรุณาส่ง

ที่อยู่ของผู้รับถูกไหม
ด้านบนขวามันต้องเขียนว่าที่อยู่ผู้ทรง

ที่เป็นที่อยู่ของผู้รับก็ต้องเขียนว่ากรุณาส่ง

ซึ่งตามหลักการจ่าหน้าซองที่เราเรียนกันมา
ตั้งแต่ชั้นปฐมมันก็เป็นเช่นนี้

จะยึดเขียนว่าที่อยู่ผู้ส่งกับที่อยู่ผู้รับ

ที่อยู่ผู้รับข้างล่างที่อยู่ด้านบนที่อยู่ผู้ส่ง

แต่ถ้าเกิดเราเขียนเองด้วยลายมือ

เขาเอาจริงคือถูกต้องเพราะว่าเราบอกกับไป

ถูกต้อง ถึงได้บอกว่ากรุณาส่งให้ที่นี่นะคะ
มันเป็นสิ่งที่เราต้องเขียนอย่างชัดเจนแบบนี้

แต่ว่ามันก็มีคำคำถามว่า

ถึงไปฆ่าเป็นกรุณารับแบบนี้